วันนี้แขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยเป็นหนึ่งนักเล่าของโซเชียลครับ
ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่งเขานั่งอยู่ตรงหน้าประตูแล้วมองลอดออกมา
วิญญาณมันเรียกร้องอะไรอย่างนี้มันน่าจะเกินไปแล้วนะ
มันชอบมีศพมาลอยตรงนี้
แล้วเขาก็จะเอาศพขึ้นนะจุดนี้

กลัวแล้วสุดเสียง
แผนขาหล่นปึ้ง